ช่วงนี้ใกล้แล้วนะคะสำหรับการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ เจ็ด สิงหาคม
ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวออกมาค่อนข้างเข้มข้นในช่วงนี้
ประชาธิปไตยใหม่ร่วมกับเครือข่าย สี่สิบสาม องค์กรเนี่ย
เขาก็ออกแถลงการออกมาเลยว่าเขาจะไม่รับร่างรัฐธรรมนูล

ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมากำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ให้ดูแลอย่างเข้มงวดหน่อยในช่วงโค้งสุดท้าย
ก่อนที่จะออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์ความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นค่ะ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
สั่งการให้ทุกฝ่ายดูแลความสงบเรียบร้อย
ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนทำประชามตินะคะ
ได้มีการกำชับทุกฝ่ายเลยค่ะ
ให้บูรณาการการทำงานร่วมกัน
เพื่อแก้ไขปัญหายึดการบังคับใช้กฎหมายเป็นหลักในการดูแลนะคะ
ด้านนายสมชัยศรีสุธิยากรคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ก็บอกว่าจะพาสื่อมวลชนไปดูขั้นตอน
การจัดส่งบัตรที่โรงพิมพ์จันวนิชจังหวัดสมุทรปราการ
ที่จะส่งไปยังหน่วยออกเสียงทั่วประเทศอีกสองล็อต
โดยการจัดส่งจะมีรถนำขบวนปิดหัวท้ายนะคะ
มีตำรวจคุ้มกันความปลอดภัยสูงสุด
และบัตรจะถูกเก็บไว้ในที่ปลอดภัย
กว่าจะถึงสองวันก่อนวันออกเสียงประชามติ
ถึงจะไปแจกยังหน่วยออกเสียงในพื้นที่นั้น
พร้อมยืนยันว่าบัตรออกเสียงประชามติที่จัดพิมพ์
ไม่มีทางปลอมแปลงได้บอกว่าปลอมยากมาก
ปลอมได้ยากมากนะคะซึ่งวันนี้ล่ะค่ะ
จะพาสื่อมวลชนไปดูขั้นตอนการจัดส่งบัตรออกเสียงประชามติ
ขณะที่นายองค์อาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพการแสดงจุดยืน
ของผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูล
เพราะเป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละบุคคล
ไม่ควรแสดงปฏิกิริยาต่อผู้ที่เห็นต่างด้วยถ้อยคำก้าวร้าวรุนแรง

ควรจะช่วยกันสร้างบรรยากาศ
และผลการทำประชามติให้เป็นชัยชนะร่วมกันจะดีกว่า
ส่วนเมื่อวานนี้ที่เป็นพาดหัวข่าวใหญ่หน้าหนึ่ง
สือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ก็คือประเด็นนี้ล่ะค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยกลุ่มขบวนการประชาธิปไตยใหม่
ร่วมกับเครือข่าย สี่สิบสาม องค์กร
จัดกิจกรรมใส่ใจประชามติรัฐธรรมนูล

ที่หอประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ

ใจความสำคัญของแถลงการบอกว่า
ทั้ง สี่สิบสาม องค์กรเห็นร่วมกันที่จะโหวตโน
ไม่รับร่างรัฐธรรมนูลและคำถามพ่วง
ด้วยเหตุผลสี่ประการค่ะ
ข้อหนึ่ง กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

สอง เนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูล

สาม บทเรียนการบริหารประเทศที่ผ่านมา
ของคอสชทำให้ประชาชนรู้ชัดว่า
ไม่อาจฝากอนาคตไว้กับคอสชได้
และเหตุผลข้อที่สี่ก็คือ

ถูกออกแบบให้แก้ไขแทบจะไม่ได้เลยค่ะ
นอกจากนี้ทางกลุ่มยังเรียกร้องให้คอสช.
กดดันคุกคามดำเนินคดีผู้ที่คิดต่าง

และหยุดการใช้กลไกของราชการ
ให้ข้อมูลแก่ประชาชนด้านเดียว
ตรงกันข้ามต้องเปิดพื้นที่ให้ประชาชน
ได้แสดงความคิดเห็นและได้รับข้อมูลอย่างรอบด้านค่ะ